หลังต้องยอมรับนะคะคำถามที่ส่งเข้ามามีความหลากหลายมาก
แล้วก็ยินดีที่หลายคนให้ความไว้วางใจนะคะ
อย่างน้อยปัญหาที่เราเจออาจจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายชีวิต
รับวัคซีนกันแล้วหรือยังคะเชื่อว่าบางส่วนนั้นตอนนี้ทยอยเดินหน้ารับวัคซีนกันแล้วนะคะ
ยังคงย้ำเสมอว่าวันนี้น่าจะมีหลายคนที่กำลังหาข้อมูล
บางคนยังไม่กล้าตัดสินใจบางคนตัดสินใจว่ายังไม่ฉีดดีกว่า
อันนี้สุดแท้แต่แต่ละคนนะคะแต่ยิ่งกลัวขนาดไหนก็ตามที
ยิ่งต้องหาข้อมูลและวันนี้อย่างที่บอกไว้ว่า
จริงแล้วโควิดในหลายประเทศเขาสามารถรับมือได้
อย่างเดียวแทบจะเป็นทางรอดเลยคือเรื่องของวัคซีน
ใครก็ตามที่ไปฉีดแล้วมีผลข้างเคียงสังเกตตัวเองให้ดีไปพบคุณหมอได้เลยนะคะ
คุณหมอหลายท่านบอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่า
สามารถรับมือกับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน
ง่ายกว่าการที่รับมือกับปอดอักเสบตอนที่หลายๆคนได้เป็นโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ
เป็นกำลังใจและก็ขอให้เราผ่านเรื่องยากไปด้วยกัน

เป็นคำถามหนึ่งซึ่ง คือก่อนหน้านี้พี่อ้อยเห็นแฮชแท็กหนึ่ง
เป็นแฮชแท็กที่บอกว่าบางทีบ้านก็ไม่ใช่ที่ปลอดภัยของทุกคน
แต่ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
และก็มีคนที่เจอเหตุการณ์ที่บ้านกลายเป็นที่อันตรายของตัวเอง

สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะหนูอายุยี่สิบปี
ตอนนี้เรียนอยู่ปีสามแล้ว
เรื่องที่หนูอยากปรึกษาพี่อ้อยไม่ใช่เรื่องความรัก
แต่หนูอยากปรึกษาเรื่องครอบครัว
ปัจจุบันนี้หนูเป็นโรคซึมเศร้าและก็วิตกกังวล

อันนี้ถ้าเกิดว่าน้องเป็นอยู่นะคะ

จุดเริ่มต้นของอาการที่หนูเป็นเกิดมาจากคนในครอบครัว

ตัวหนูเองและน้องชายที่อายุห่างกันปีเดียว

แบ่งเป็นห้องที่คุณแม่นอนกับคุณพ่อ
แล้วก็น้องชายนอนห้องเดียวกับหนู
และน้องชายคุกคามทางเพศหนูตั้งแต่อายุสิบห้า
ทุกครั้งที่เกิดเรื่องจะเป็นช่วงเวลานอนค่ะ

ช่วงแรกเขาก็จะพลิกตัวมากอด
บางทีมาโดนหน้าอกหนูก็ไม่คิดอะไร

หนูตกใจก็เลยแกล้งพลิกตัวแรง

เฮ้ยแบบคนไม่พอใจ

จะร้องโวยวายหรือลุกขึ้นมาว่าน้องตรง

กลัวแม่รู้กลัวน้องอาย
กลัวสายตาคนในบ้านไม่เชื่อหนู

น้องชายจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นล
รักของที่บ้านเป็นเด็กดีในสายตาทุกคนหนูซะอีกที่บ้าน
มองว่าหนูเกเรทำไมไม่เอาอย่างน้องไม่นิสัยดีน่ารักหรือ
เรียนเก่งแบบน้องหนูเริ่มย้ายที่โดยการที่หันไปนอนปลาย
เท้าเอ่อหมายถึงว่าปลายเตียงอะนะคะแล้วก็อ้างว่าที่นอน
มันร้อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยหนูนอนไม่ได้เลยเพราะมันระแวงไป
หมด กลัวว่าถ้าหลับไปหนูจะโดนอะไรแบบนั้นอีก ตอนนี้สุขภาพ
จิตของหนูแย่ลงทุกวันรู้สึกแปลกแยกจากคนในบ้านจนแม่
บอกว่าหนูเป็นบ้าหนูตัดสินใจไปปรึกษาหมอนั่นเป็นครั้ง
แรกที่หนูได้ระบายให้ใครสักคนฟัง เล่าไปก็ร้องไห้ไปค่ะ
ทำไมต้องเป็นหมอที่มาคอยรับฟังเรื่องราวของหนูทำไมคน
ฟังหนูไม่ใช่คนในบ้านสุดท้ายก็เลยลงเอยที่หนูเป็น
ซึมเศร้าและวิตกกังวลเรื่องการเข้าสังคมและเพศตรง
ข้าม หนูทนอยู่สามปีค่ะ หลังจากเข้าเรียนมหาวิทยาลัย หนูขอ
ที่บ้านย้ายมาอยู่หอเพื่อจะหนีทุกอย่างไม่อยากกลับไปที่
บ้านอีกหนูกลัวน้องกลัวคนในบ้านหนูรู้สึกบ้านไม่ใช่ที่
ปลอดภัยของหนูอีกต่อไป หนูจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไงคะ
หนูอยากคุยเรื่องนี้กับที่บ้านได้อย่างเปิดใจหนูควรทำ
เข้าใจและเห็นใจน้องจังเลยอะ บาดเจ็บที่ใจขนาดนี้
เนี่ยยังไงนะยังคงย้ำนะคะว่าน้องต้องพบจิตแพทย์อยู่
เรื่อยอย่าให้ขาดสิ่งที่น้องเจอคือเรื่องใหญ่นะคะ
ที่ต้องตั้งสติและตั้งใจที่จะรับมือกับปัญหาทีละข้อ
เห็นด้วยที่สุดที่น้องเอาตัวออกมาจากจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุด
อย่างน้อยพาตัวเองไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน
แล้วค่อยคิดค่อยคุยกับตัวเอง
บางทีการที่น้องไม่ขัดขืนหรือทำสิ่งใดให้น้องชายรู้สึกว่า
นี่คือเรื่องไม่ควรทำและก็ปล่อยให้ทุกอย่างผ่านมาเป็นปีๆเนี่ย
บางทีอาจจะช้าเกินไปหน่อยเหมือนกันนะอย่าลืมนะคะ
สิ่งที่เราปลูกฝังให้น้องคือน้องสามารถทำแบบนี้กับใครก็ได้
เพราะพี่สาวยังยอมให้ทำเลยความยับยั้งชั่งใจ
ควบคุมอารมณ์ทางเพศของตัวเองหรือแม้แต่นะคะ
แสดงออกที่ถูกต้องตามการละเทศะคืออะไรตรงไหน
พอเรายอมยอมยอมยอมเพราะว่ากลัวที่บ้านรู้
จริงสิ่งที่น้องควรจะกลัวมากกว่านะคะคือ
เราปลูกฝังอะไรลงไปในหัวใจของผู้ชายคนหนึ่ง
เขาสามารถไประบายออกซึ่งความรู้สึกทางเพศกับใครต่อมีใครอีกเยอะแยะมากมาย
บางทีผิดชอบชั่วดีมันอยู่ที่ว่าทางบ้านหล่อหลอมเขายังไง
คุณพ่อคุณแม่อาจดูแลไม่ทั่วถึง
พี่สาวค่ะก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเป็นหูเป็นตา
มีความเป็นผู้นำที่เด็ดขาดพอ
ว่ากล่าวตักเตือนหรือหาวิธีช่วยหล่อหลอม
ให้น้องเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคมได้เหมือนกัน
อย่าลืมนะคะหัวน่ะมาก่อนใจไอ้คำว่าหัวใจเนี่ย
แต่ตอนนี้ปัญหาไปกระทบใจจนน้องรู้สึกว่าไม่ไหวที่จะแก้ปัญหา
น้องกำลังเสียใจที่เราคุยกับที่บ้านไม่ได้
ทำไมต้องมาคุยให้หมอฟังแต่พี่กำลังจะบอกว่า
ถ้าน้องดราม่าเรื่องนี้ต่อไปมันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะ
ที่น้องได้คุยกับหมอคือการหาวิธีเยียวยาใจตัวเอง
นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้เราเป็นพี่
เรื่องที่ต้องไปฟ้องพ่อแม่เนี่ยมันอาจจะต้องเล็กลงเรื่อย
สังเกตดูเวลาที่เราเป็นพี่เป็นผู้ใหญ่
เราจะมีเรื่องฟ้องแม่น้อยลงน้อยลงน้อยลง ความอยากได้จะกลายเป็นความอยากให้
จากเด็กมัธยมปลายกลายเป็นเด็กมหาวิทยาลัยปีสามแล้ว
รับมือกับปัญหาต้องโตขึ้นตามวัยค่ะวันที่หัวใจแกร่งขึ้น
มีโอกาสนะน้องคุยกับน้องชายตรงเลย
จะคุยต่อหน้าคุยโทรศัพท์หรือแม้แต่เปิดจอ
คุยกันแบบผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็เล่าให้น้องฟังว่า
ตอนนี้พี่อย่างเราเจ็บปวดยังไง เจ็บปวดแค่ไหน
ทั้งหมดพี่ไม่ได้ขอความเห็นใจนะ แค่พี่อยากจะบอกว่า
ความเจ็บปวดที่ผ่านมา พี่เสียสละได้เพื่อให้น้องรู้ว่า
อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำวันนี้พี่ต้องหาหมอ
พี่ต้องปรึกษาจิตแพทย์ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นคือ
พี่ยอมให้น้องทำอะไรก็ตามในสิ่งที่มันไม่ควรทำ
น้องไม่สามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ไปปรึกษาหมอกันไหม พี่ทำให้น้องเห็นแล้วไงว่า
การไปพบจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด
วันหนึ่งพี่อยากให้น้องโตไปด้วยสติ รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
อะไรคือการให้เกียรติผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนไหนในโลก
พูดแบบนี้แหละค่ะไม่ได้ตำหนิติติงแต่เราปรึกษากัน
และลองฟังมุมมองของเขา และอย่าไปหวังนะคะว่า
การคุยกันแค่ครั้งเดียวจะเปลี่ยนโลกใบนี้
แค่เราควรจะแก้ปัญหาอย่างที่เป็นทีมเดียวกัน
ช่วยกันรับมือกับปัญหาถ้ารู้สึกว่าอยากจะเยียวยา

น้องคะวิธีการต่างๆนานาเหล่านี้
ก่อนที่น้องจะไปคุยกับเขาได้น้องต้องหัวใจแข็งแกร่งพอ
ถึงยังคงยืนยันว่าน้องต้องคุยกับตัวเองให้จบก่อน
หรือแม้แต่คนในบ้านนะน้องเองต้องเทียบว่า
น้องสนิทกับคุณพ่อหรือคุณแม่มากกว่ากัน
และในสายตาของน้องคิดว่าบ้านเรา
เป็นบ้านที่มีการคุยกันได้มากมายขนาดไหน

พี่ว่าลองเข้าไปคุยเชิงปรึกษา
ว่าตอนนี้ปัญหาที่เราเคยเจอคืออะไร
และบอกด้วยนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ตาม

ตอนนี้หนูรับมือกับปัญหาในจิตใจตัวเองได้แล้ว

น้องเป็นผู้ใหญ่พอแล้วนะคะ

และน้องชายเราก็ควรที่จะมีพี่สาวที่แข็งแกร่งพอที่จะนำพาเขาไปสู่ในทิศทางที่ถูกต้องนะคะน้องถามว่าต้องทำยังไงถึงจะคุยกับคนที่บ้านได้อย่างเปิดใจ พี่ว่าอย่าเพิ่งไปหวังอะไรไกลขนาดว่าต้องเปิดใจและ
ทำให้ดีที่สุดในจุดของเรา
อย่างน้อยค่ะการได้เล่าให้คนในบ้านรับรู้ถึงปัญหา
อาจจะได้ได้มุมมองอื่นๆที่เราได้ช่วยกัน
ดีกว่าน้อยใจเสียใจ
ปล่อยให้ปัญหานั้นมันหายไปอย่างเงียบ

มันอาจจะซ่อนปมปัญหาที่ไปเกิดเรื่องใหญ่ในอนาคตกว่านี้ก็ได้
เข้าใจในความเจ็บและความรู้สึกแย่ของน้อง
แต่เราอ่อนแอแบบนี้ไม่ได้ตลอดชีวิตนะคะ

เราเป็นพี่สาวและยังช่วยน้องได้ค่ะ

จะมีใครพร้อมจะให้อภัยเขาเหมือนที่พี่สาวอย่างเราทำหรือเปล่า

เกิดบังเอิญอีกฝ่ายเขาฟ้องเข้ามาได้อับอายทั้งครอบครัว
ทั้งที่ตอนนี้ตัวเราสามารถป้องกันเพราะเรารับรู้ปัญหานี้ตั้งแต่ต้น
น้องจะทนกับปัญหานี้ได้หรือ

ขอบคุณที่น้องส่งเรื่องราวนี้เข้ามา

และมีปัญหานี้ซ่อนอยู่ในบ้าน
แล้วความไม่กล้าจะทำให้ปัญหามันใหญ่โตขึ้นไปเรื่อย
วันนี้ต้องยอมรับค่ะว่าสภาวะจิตใจของแต่ละคน
มีความไม่ปกติมากขึ้น
และปัญหาเหล่านี้มักจะถูกแสดงออกมาในวันที่มันสายเกินแก้
ถ้าวันนี้เราได้รับรู้ปัญหานี้ตั้งแต่ต้น
อยากให้หลายคนลุกขึ้นมาช่วยกัน
ในที่สุดแล้วการปรึกษาจิตแพทย์ไม่ได้แย่นะคะ

หาวิธีในการที่จะรับมือกับปัญหาที่เป็นปัญหาเรื่องของจิตใจ

แก้ยากกว่าปัญหาทางกายอีก

แต่ปัญหาทางใจต้องรับมือด้วยหลายๆวิธี

แบบไทยรัฐออนไลน์ก็ฟังได้

ทาง Podbean JOOX หรือ Spotify

สภาวะจิตใจก็เป็นเรื่องใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ

และขอให้เราผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ด้วยกัน
แล้วสวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจ